ผู้หญิงคนหนึ่งขับรถเบ้นไปจอดติดไฟแดง

เอาพริกป่นผสมน้ำปลาสาดเข้าไป
จนเขาเนี่ยโอ้โหก็แสบหน้าแสบตัว
คนนี้ไปเป็นเมียน้อยของเพื่อนนะวันนี้ก็ตามจับเจดาได้นะเป็นผู้จ้างวานพอเอาตัวไปฝากขังปรากฏว่าไม่มีญาติมาสักคนเดียวคุณผู้ชมไม่มีคนมาขอประกันตัวเจดาเลยนะ ฮะเหตุการณ์นี้เราเคยรายงานคุณผู้ชมไปแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นมานะครับก็เนี่ยเป็นภาพจำลองนะครับ วันนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนสน.ค่ะ บางซื่อคุมตัวนางแสงอรุณ

วาสนาเวสารัชเวศผู้เสียหายถูกนางสาวนิพาพรสมุทรคีรีซึ่งขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ทำทีไปถามทางเขาไปเคาะกระจกเขาพอเขาเปิดลงมาปุ๊บก็สาดใส่เขาเลยนะครับเป็นพริกป่นผสมน้ำปลาเขาก็บาดเจ็บแสบหน้ารถก็เลอะต้องทำการล้างกันใหม่เป็นหมื่นๆบาทนะครับ นะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บริเวณแยกไฟแดงศาลเยาวชนและครอบครัวกลางแถวๆถนนกำแพงเพชรตำรวจก็ตามจับกุมผู้ก่อเหตุได้
คือนางสาวนิพาพร และนางสาวนิพาพรเขาก็ซัดทอดว่ามีคนจ้างเข้ามาให้ทำคนนี้คือนิพาพรแต่ว่าเจ๊ดาเป็นคนจ้างมาแลกกับเงินค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทนะฮะตอนจ้างเนี่ยเจ๊ดาบอกกับเขาว่า นะฮะให้ไปทำผู้หญิงคนนี้เพราะว่านางวัสนาเนี่ยไปแย่งสามีของเพื่อน นะฮะของเจ๊ดาซึ่งเพื่อนเจ๊ดาเนี่ยชื่อว่าเจ๊ซง ต้องการจะสั่งสอนเลยให้ไปทำ
การแบบนี้ ให้เอาพริกเนี่ยกับน้ำปลาผสมกันแล้วก็ไปสาดใส่ แต่ตอนจ้างเนี่ยเจ๊ดาย้ำกับนิพาพรบอกว่าทำแล้วเนี่ยหยิบกระเป๋าเงินในรถของนางสาววาสนามาด้วยนะครับ แต่ว่าพอทำเนี่ยนางสาวนิพาพรเนี่ยไม่ได้หยิบกระเป๋าใบนั้นมา ก็เลยไม่ได้เงินค่าจ้างจากเจ๊ดาแม้แต่บาทเดียว โดยเจ๊ดาอ้างว่าเธอเนี่ยทำงานไม่สำเร็จ เพราะไม่หยิบกระเป๋าเงินใบนั้นมาด้วยนะฮะสุดท้ายก็ไม่ได้เงินมา เลยคิดว่าถูกเจ๊ดา

ดีผู้กำกับการสอนอบางซื่อบอกว่า ตอนนี้เนื่องจากว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่ขอให้การในชั้นสอบสวน จึงยังไม่สามารถระบุได้ว่ารู้จักกับนางวาสนาผู้เสียหายจริงหรือเปล่า หรือรู้จักกับเจ๊ซงหรือเปล่า ที่ถูกเราอ้างว่าเป็นคนบงการอีกคนหนึ่งหรือไม่นะครับ หลังจากฝากขังแล้วเนี่ยไม่ปรากฏว่ามีญา